คุณผู้ชมเดือนนี้พฤษภาแน่นอนอีกยี่สิบกว่าวัน

และแน่นอนเมื่อวานนี้เป็นวันแรงงานนะสิ
ผู้สมัครหลายคนครับก็ชูเรื่องเรียกร้องต่าง
ให้กับคนแรงงานผู้ใช้แรงงานครับ
เมื่อวานนี้บรรดาผู้สมัครอิสระครับเข้าไปหาเสียงที่หน้ากระทรวงแรงงาน
เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติครับ ครับ
คนแรกคุณประยูนครองยศซึ่งในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นผอเขตมาแล้วหลายแห่งเลยนะฮะ
คุณประยูนบอกว่าหากเขาได้เป็นผู้ว่าเนี่ย
จะมาดูแลผู้ใช้แรงงานของกรทมก่อนเป็นกลุ่มแรกเลย
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานกวาดถนนหรือสำนักระบายน้ำครับ
จะผลักดันให้ลูกจ้างชั่วคราวถูกบรรจุเป็นลูกจ้างประจำให้ได้
ภายในสองปีนี่คุณประยูนลั่นเอาไว้
ขณะที่พลตำรวจโทมณฑลเงินวัฒนะผู้สมัครอิสระอีกคนหนึ่ง
ก็บอกเหมือนกันว่าสิ่งแรกที่เขาจะทำ
คือจะให้ผู้มีรายได้น้อยได้ขึ้นรถเมย์ครีมแดงฟรีครับ
เอางบมาจากไหนล่ะโดยใช้งบจากเงินโบนัสของข้าราชการและลูกจ้างกทม ค่ะ
ซึ่งจ่ายไปปีละพันสองร้อยล้านเนี่ยเอามาลงในโครงการนี้นี่แหละ
มาจัดหารถเมล์ฟรีให้คนมีรายได้น้อยได้ขึ้นกันครับ
ส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับอีกหนึ่งผู้สมัครอิสระก็ตระเวนหาเสียงกับชาวชุมชน
เคหะทุ่งสองและชุมชนสตรีเหล็กพัฒนาและมีการปล่อยคลิปวันแรงงาน
แสดงความห่วงใยและเป็นกำลังใจให้คนทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน
ให้มีสวัสดิภาพและความปลอดภัยในการทำงานด้วยครับ
คือพรุ่งนี้กำลังจะมีคิวโชว์อย่างเงี้ยล็อกปุ๊บอย่างเงี้ยอะไม่มีคิวแล้วอะทำไงอะ แต่ก่อนตลาดพัดพงแบบดังทั่วโลกใครก็ต้องมาช็อปตอนนี้ตลาดตายไปแล้วสองปีไม่มีเลย

แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณของวันใหม่ บอกตัวเองให้แจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง
ในโอกาสวันแรงงานแห่งชาติครับ ผมก็ขอส่งกำลังใจให้พวกเราชาวแรงงานทุกคนครับ
ให้มีกำลังกายกำลังใจฝ่าวิกฤตผลนี้ไปให้ได้ครับ
ผมว่าสถานการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นเราเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทางแล้ว
เรามาเดินไปด้วยกันครับ เดินไปด้วยความหวัง
และเราจะพาวิกฤตหนนี้ไปด้วยกัน ฉะนั้นเลย ยี่สิบ วันที่เหลือนี้มาบอกปัญหาของคุณผ่านโซเชียลมีเดียของคุณดีกว่า เอาภาพนิ่ง มีภาพนิ่งลงภาพนิ่ง มีคลิปวิดีโอลงคลิปคลิปวิดีโอ แล้วบอกเล่าปัญหาหน่อยสำคัญตรงนี้
แฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครปัญหาของคุณอาจจะได้รับการแก้ไขจากผู้ว่าคนใหม่ครับ